งานเข้าแล้วค่ะงานเข้างานเข้า

คือมีหลายเรื่องเลยเรื่องแรกก่อนละกัน
ข่าวเมาส์เขาบอกว่าหวานใจอย่างสาวจันจิเนี่ยทำตัวเหินห่าง
คือหลายคนก็เลยคิดว่าอ้าวบ๊ายบายหรือเปล่าเลิกหรือเปล่าอะไรแบบนี้
รวมไปถึงอีกหนึ่งข่าวก็คือข่าวของเพื่อนร่วมกวนอย่างหนุ่มเคนภูมิ
แล้วก็ให้แม่ของเอสเตอร์มาดูแลแทน

รวมทั้งเป็นเพราะว่าพี่โชว์เนี่ยรักมาริโอมากกว่าเคนหรือเปล่า
ฟังเรื่องจริงจากปากของมาริโอกันเลยค่ะ

แต่ก็ยังแบบเอิงเอย หวานหวานเหมือนเดิ
Happy ครับพี่ก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรครับก็ก็ต่างคนต่างทำงาน
ก็เจอกันบ้างน้องเคนภูมินะครับก็โอ้ก็ได้ยินได้ยินมาบ้างครับพี่
ก็ได้ยินมาบ้างว่าเออเราแบบเอออาจจะไม่ได้ไม่ไม่ได้มีพี่โชดูให้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็
ยังยังแบบสนิทสนมกันก็ยังยังแบบเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมครับ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวเลยเพราะว่าพี่โชคก็รักทุกคนเท่ากันแหละครับ
แต่ว่าคืออย่างน้องอาจจะมีทางของตัวเองอาจจะมี แบบแนวทางของตัวเองอะไรเงี้ย
เพราะว่ามันก็เป็นความเห็นส่วนตัวเขาเป็นเป็นเป็นทางเดินที่เขาเลือกอะไรอย่างเงี้ย
เคลียร์กันไปทั้งสองเรื่องเอาเรื่องที่โดนตรงก่อน
คือเรื่องของตัวเองกับจันจิเนี่ยก็เคลียร์แล้วว่ายังคบกันอยู่ไม่ได้เลิกกัน
แต่ว่าก็เป็นแบบนี้ต่างคนต่างทำงานก็เลยไม่ได้มีเวลาแบบลงรูปคู่อะไรเท่าไห
รูปคู่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่รักกันนะคุณผู้ชมต้องเข้าใจใหม่ด้วย
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของเคนภูมิเนี่ยเทพี่โชว์ผู้จัดการมาริโอไป
ก็คือเคนอาจจะมีแนวทางของตัวเองที่ว่าอาจจะรับงานแบบนั้นแบบนี้

คือไม่รู้ว่าเคนเนี่ยจะไปให้แม่ของคุณเอสเตอร์เนี่ยมาดูแล
ถามเคนเอาดีกว่า อีกทีหนึ่งนะคะคุณผู้ชม